ตัวแม่คุณซูซี่หทัยเทพธีระธาดาฮะ
เราเคยได้ยินตำนานพระนางเรือร่ม
ท่านมาประทับทรง แล้วก็บอกถึงเวลาแล้วที่เราต้องพบกัน
วันดีคืนดีเนี่ยลูกชายคนโตตอนคืนเนี่ยเขาจะมาที่ห้องครัว
เขาก็เข้าไปบอกมะม้ามีเพื่อนมะม้ามาหา
นั่งอยู่ในห้องรับแขกแต่งตัวชุดไทย ชุดไทย
เขานั่งอยู่มืดมาไฟก็ไม่ได้เปิดให้
ไปทานน้ำออกมาเขากลับบ้านไปแล้ว